ช่วงตลอดตลาด
แล้วค่ะบุกตลาดกันดีกว่าค่ะไปเช็คราคาดีกว่าดูซิว่าวันนี้ราคาอะไรจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ
หมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองจ้า
ไปดูราคาของผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ดูสิว่ามีมะม่วงหรือเปล่าอุ้ยฝรั่งกิมจูวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาสินค้าในสัปดาห์นี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงอยู่บ้างเนาะ